ตอนแรกเราก็เข้าใจกันว่าวันนี้แหละวันศุกร์นี้เนี่ย
ตำรวจน่าจะสรุปสำนวนได้เขาบอกว่าน่าจะปิดคดีน่าจะสรุปใจความอะไรออกมาได้
แต่สุดท้ายแล้วสิบห้าวันมันไม่พอจริงสำหรับคดีนี้นะคะ
ล่าสุดเนี่ยพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
ก็ออกมาบอกนะคะว่าสำนวนวันนี้ยังไงก็ไม่ทัน
ขอเวลาเพิ่มเติมเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
กำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็สอบปากคำเพิ่มเติมอยู่นะคะ
ต้องรอผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
ผลตรวจกองพิสูจน์หลักฐานอย่างเป็นทางการ

โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่คนตั้งข้อสงสัยกันมากที่สุดก็คือ
เรื่องของร่องรอยบาดแผลต่างบนร่างของคุณแตงโม
เรื่องนี้เนี่ยนะคะผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่า
ให้แพทย์นิติเวชคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมาร่วมพิสูจน์แล้ว
ว่าบาดแผลเนี่ยเกิดก่อนหรือหลังการเสียชีวิต
ตรวจสอบเรื่องรอยนิ้วมือแฝงเรื่องคราบเลือด
คาดว่าเวลาประมาณสักหนึ่งสัปดาห์
ถ้ารายงานผลชนะสูตรศพออกมาเป็นทางการแล้วเนี่ย
น่าจะตอบโจทย์ได้ทั้งหมด
และจะทราบทั้งหมดว่าร่างกายมีบาดแผลตรงไหนบ้าง
ข้อสงสัยที่ประชาชนเขาเคยตั้งเอาไว้เก้าจุดด้วยกันนะคะ ครับ
เรื่องบาดแผลเรื่องร่างกายร่างของคุณตังโม

แผลที่หัวเรื่องของลูกตาแผลขาขวา
แผลที่หน้าขาฟันหน้าหักรอยช้ำที่คอมือหงิกเกร็ง
แผลที่ขาซ้ายและข้อเท้ามีรอยครับ
ถ้าผลชนสูตรอย่างเป็นทางการออกมาแล้ว
หวังว่ามันจะตอบเก้าข้อนี้ได้ด้วย
เพราะนี่คือข้อมูลที่ประชาชนเขาก็รวบรวมกันมา

ซึ่งตำรวจก็บอกค่ะว่าถ้าได้ผลตรวจพิสูจน์หมดแล้ว

เพื่อวิเคราะห์ไล่ไปทีละประเด็น

โดยประเด็นเรื่องการวิเคราะห์บาดแผล

ตกลงอุบัติเหตุหรือฆาตกรรม

ด้วยพยานหลักฐานที่มีอยู่ในตอนนี้
ยังคงเป็นเพียงเรื่องของอุบัติเหตุ

มุ่งไปถึงเรื่องของการฆาตกรรมได้ครับ

ไม่ได้จะปิดตายทางฆาตกรรมหรืออะไรเลยนะคะ

ตำรวจไม่ห้ามเลยนะส่งมาเลย
ส่งมาช่วยกันช่วยกันหาคำตอบเรื่องนี้
เอามาให้พนักงานสอบสวนได้เลย

ยังไม่สามารถสรุปได้แน่ชัดว่า
เกิดจากการพลัดตกเอง
หรือมีผู้กระทำ ถ้ารายงานการชันสูตรพลิกศพออกอย่างเป็นทางการเนี่ยจะตอบโจทย์ทั้งหมด นะครับ ตอนนี้ก็ มีการชันสูตรไปแล้วนะ
ซึ่งซึ่งหลายอย่างอย่างผมนำเรียนว่า
ต้องรายงานอย่างเป็นทางการ
แล้วเมื่อเมื่อผลออกมาแล้ว

ในร่างกายมีบาดแผลตรงไหนบ้างนะครับ

การทำคดี ต้องมีความรอบคอบนะครับ
แล้วก็ต้องให้ได้หลักฐานครบถ้วนนะฮะ

ผมนำเรียนชัดๆตรงนี้เลยว่า

ไม่ว่าจะสอบสวนปากคำพยาน

ยังไม่มีอะไรบ่งชี้ไปว่า
เป็นคดีฆาตกรรมนะครับ

มีหลักฐานอะไรที่มั่นใจว่าเป็นคดีอื่น

ฝ่ายสืบสวนเนี่ยเขาบอกว่าก็รวบรวมมาหลายส่วนแล้ว
แต่ไอ้หลายส่วนที่รวบรวมมาเนี่ย

ไม่ได้บอกว่ามีหรือไม่มีนะใช่ยังไม่เปิดเผย

แต่ได้รวบรวมในจุดอื่นมาประกอบรวมกันไว้
เป็นแนวทางในการสรุปสำนวนคดีแล้ว

คนที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้แล้วกว่าแปดสิบคน

ส่วนคำให้การของแต่ละคนที่ก่อนหน้านี้
ตำรวจออกมาพูดเองใช่ไหมที่บอกว่า
มีคนโกหกหนึ่งคนมีคนพูดไม่ตรงอะ

อ่าเขาบอกว่า มีลักษณะการเตรียมกันด้วย

ให้การของแต่ละคนมีบางส่วนไม่ตรงกันจริง
เดี๋ยวจะรอพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
มาประกอบเรื่องเหล่านี้ด้วย

คำถามคือวันนี้รออะไร

พยานเนี่ยสอบไปแล้วแปดสิบกว่าปาก

ตำรวจบอกว่าได้มาเนี่ยหกสิบกว่าจุด

พยานแวดล้อมต่าง ได้มาหมดแล้ว

ตอนนี้รอผลทางนิติวิทยาศาสตร์

ชนะสูตรศพของคุณตังโมเนี่ยผลเบื้องต้นออกมาแล้ว

ตอนนี้ส่งไปสองสถาบันนะครับทุกผู้ชมครับภาควิชานิติเวชศาสตร์ของคณะแพทยศาสตร์
ศิริราชพยาบาลของมมหิดลแล้วก็ อีกที่นึงเนี่ย
ก็คือสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ

ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าไปลามาหรือไปจุฬาอะไรด้วย
เอาเป็นว่าถ้าฟังจากท่านผู้การภาคหนึ่งเนี่ย
ตอนนี้คือไปที่ของมหิดล
ดลกับโรงพยาบาลตำรวจสองที่
โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยไปตั้งแต่วันแรกอยู่แล้ว ใช่ค่ะ
รอผลทางการชนะสูตรอย่างละเอียดว่าเอ๊ะ
ตกลงบาดแผลในร่างกายคุณตังโมเนี่ย
เกิดขึ้นก่อนหรือว่าหลังการเสียชีวิต
แต่ยังไม่มีอะไรบ่งชี้ของรูปคดีทั้งหมดว่าจะไปสู่การฆาตกรรม

อุบัติเหตุเกิดขึ้นจากผู้เสียชีวิตเอง

อันนี้ทางผู้ประการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกนะครับ

ทีนี้ รายงาน
หรือว่าท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกนี่แหละ

แพทย์นิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ซึ่งเป็นแพทย์เวรที่รับผิดชอบผ่าชนสูตรศพ
ได้ตรวจสอบในช่องปากลำคอของคุณตังโมแล้ว

พบว่าไม่มีร่องรอยฟันหักตามที่มีการตั้งข้อสังเกต

เปิดผมตรวจสอบกระโหลกศีรษะ
ไม่พบร่องรอยกระแทกด้วยของแข็ง

หรือว่าท่านผู้บัญชาการของทางนิติเวชตำรวจเนี่ย

แต่ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกวันนี้

ก็เลยต้องไปถามพี่ไทยเอกพันธ์
เมื่อวานพี่ไทยเอกพันธ์ก็ยืนยันกับเรา ค่ะ
พี่ไทยเอกพันธ์บอกว่าความจริงแล้วเนี่ย
คือวันที่ไปนำร่างของคุณแตงโมเข้าฝั่งในวันแรก

ในการที่จะดำเนินการต่างนานาตำรวจก็มา
บันทึกพ่งบันทึกภาพอะไรก็ว่าไป

อย่างเช่นดวงตาเบ้าตากระโหลกศีรษะ

ก็เพราะรอทางเจ้าหน้าที่เขาจะพูดนี่แหละ

เห็นผ่านมาสิบสามสิบสี่วัน

มีแต่เรื่องของร่องรอยบาดแผลที่ต้นขา

เขาบอกเขาตรวจแล้วไม่มีฟันหัก

พี่ไทยเอกพันธ์ยืนยันกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี

ว่าเห็นฟันหน้าของคุณตังโมเนี่ยหักจริง
แล้วที่บริเวณใบหน้าก็มีรอยช้ำ
ตอนนั้นใครที่เห็นภาพหลายคนที่ใกล้ชิดกับคุณตังโมต่างก็สงสัย
แล้วก็ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับสภาพศพของคุณตังโม
ว่าคนจมน้ำลักษณะมันเป็นอย่างนี้หรือ

อยากได้คำอธิบายว่าแผลต่างที่เห็นเนี่ยมันเกิดจากอะไร
แต่เมื่อแพทย์สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ที่รับผิดชอบในการผ่าชนะสูตรศพ
บอกว่าตรวจสอบแล้วช่องปากลำคอไม่มีรอยฟันหัก
ตามที่มีการตั้งข้อสังเกต
ศีรษะไม่มีร่องรอยการกระแทกต่าง
พี่ไทยเอกพันธ์บอกว่า ก็คงต้องปล่อยให้เป็นไปตามนั้น

แต่เชื่อว่าต้องมีคนที่เขาคงจะต้องเดินหน้าต่อ
ในการพิสูจน์ความจริงให้กับคุณแตงโมอย่างแน่นอน
ส่วนตัวเองที่ออกมาพูดเนี่ย
เพราะต้องการเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับคุณแตงโม
ผมก็อยากจะแค่พูดขอความเป็นธรรมให้น้องว่าสิ่งที่น้องโดนนั้นมันคืออะไร

หน้าอาจจะไปกระแทกตลิ่งหรือขอนไม้อะไรลอยอยู่ที่น้ำก็ได้

เออมันก็ต้องมีคำอธิบายมาเท่านั้นเอง
ผมไม่ได้มาที่แบบมางัดหรือว่าอะไรข้อกฎหมายของอะไรของนิติวิทยาศาสตร์นะครับ
ผมก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วแค่อยากจะพูดว่าสิ่งที่ผมเห็นน่ะ มันไม่เห็นมีคำตอบมาให้พวกเราได้ได้รู้เลยว่าคืออะไรเท่านั้นเอง
จะมีคำตอบให้ผมหรือไม่มีมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญ
คือผมแค่ค้างคาใจของผมเฉยว่าสิ่งที่ผมเห็นมันคืออะไร
ไม่มีคำตอบหรือไม่ใช่ก็จบไม่มีอะไรครับ
ผมไม่ได้มีอะไรที่จะต้องแบบว่าเฮ้ยผมต้องเอาชนะคุณผมเห็นจริงอย่างนู้นอย่างนี้
ถ้าคุณคิดว่าคุณพิสูจน์แล้วว่าไม่มีฟันหักอะไรก็โอเคครับผมต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ
ที่ผมอาจจะตาฝาดนะฮะที่มองเห็นว่าฟันหักนะครับ
นี่พี่ไทยบอกแม่ขอโทษเลยตาฝาด
ตาฝาดแต่จะค้านสายตาคนดูหรือเปล่าเนี่ยคือความจริงผมก็ไม่ได้อะไรนะ
แต่ผมเนี่ยได้ยินข่าวตั้งแต่ต้นสัปดาห์วันจันทร์ที่ผ่านมา อืม
พบตรบอกให้โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย มาแถลงคดีคุณแตงโม
เพราะว่าสังคมเนี่ยคาใจแล้วก็ติดตามกันอยู่ทุกวันขอให้แถลงทุกวันเลย
มีอะไรที่ตรวจสอบตรงไหนสงสัยตรงไหนจะได้ตอบกันเป็นข้อข้อข้อวันแรกนี่แถลงละเอียดยิบ
วันที่สองมีแถลงอีกครั้งหนึ่งที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วหายไปเลย ไม่มีการแถลงอีกแล้ว
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะท่านท่านยังจะแถลงทุกวันเพื่อบอกความคืบหน้าหรือว่าอ่า
ซึ่งความจริงผมว่าถ้าท่านโฆษกจะแถลงทุกวันอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
หรือให้ทีมโคศกหรือว่าท่านที่รับผิดชอบดูแลช่วยมาบอก
คือสื่อมวลชนจะได้ช่วยบอกไปยังสังคมว่า

หนึ่ง สอง สาม สี่ หรืออะไรแบบนี้นะฮะ

มันก็จะถาโถมกลับไปทางตำรวจนี่แหละ

เราไปถามคุณโมอามีนานะคะ
น้องสาวเพื่อนคนสนิทของคุณแตงโมเนาะ
ซึ่งเธอเคยให้สัมภาษณ์ในหลายรายการแหละว่า

เราก็ถามประเด็นเรื่องของการชนะสูตรพลิกศพเหมือนกันว่า
เรื่องนี้ที่ว่ามีคนจะขออายัดศพบ้าง

ส่วนตัวเนี่ยเธอเองก็อยากให้แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์
สมาชิกวุฒิสภาแล้วก็อดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
เข้ามาช่วยตรวจพิสูจน์ร่างของแตงโม
เรื่องจริงหรือไม่จริงเธอบอกว่าเธอไม่รู้หรอก
แต่ผลออกมาเป็นยังไงเนี่ยเธอพร้อมที่จะยอมรับ
แต่ขอให้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่เธอบอกว่าส่วนตัวเธอเอง
เธอไม่ขอยุ่งเกี่ยวเรื่องคดีทั้งนั้นครับส่วนประเด็นทนายความของคุณแม่ทนายความกฤษณะ
เธอก็บอกว่าเธอก็เชื่อว่าถ้าหากทนายมีจัญญาบันที่ดี
ผลคดีก็ต้องออกมาเป็นบวกไม่มีทางล่ม
แต่ถ้าทนายเนี่ยเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งเธอบอกแล้วเธอจะทำอะไรได้
แต่เธอขอเชื่อมั่นในตัวทนายทุกคน แต่ทั้งหมดมันก็ขึ้นอยู่กับตัวทนายคนนั้นๆด้วย
คือหนูอะ ก็รอให้ รอให้เขาสรุปสำนวนเราก็อยากจะฟังข้อเท็จจริงที่เป็นสำนวน
ต่อให้สำนวนจะอ่อนหรือสำนวนจะหนักหรืออะไรก็ตาม
ก็ก็ยังอยากจะฟังข้อสรุปสำนวนทั้งหมดก่อนณตอนนี้นะคะเพราะว่าเขาก็ยังไม่สรุปสำนวนใช่ไหม
อย่าง หนูน่าจะเอื้อมหมอพรทิพย์ไม่ถึงค่ะคุณพี่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าให้พูดออกสื่อเราก็อยากให้คุณหมอพรทิพย์ลงมาดูแลเอง
แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ ปัจจุบันท่านอายุสักประมาณ หกสิบเจ็ด หรือ หกสิบแปด ประมาณเนี้ย
ท่านเป็นอดีตผู้มนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์คุณหญิงหมอที่โอ้โหเชี่ยวชาญด้านการผ่าพิสูจน์ศพมาก
คือเมื่อก่อนเนี่ยเรารู้เลยถ้ามีเรื่องเกี่ยวกับนิติเวชอะไรปุ๊บเนี่ยทุกคนจะนึกถึงคุณหญิงหมอก่อนคนแรก
สืบจากศพเนี่ย ท่านเป็นคนเขียนหนังสือตรงนี้นะแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวตรงนี้เอาไว้ด้วย
วันนั้นที่คุยกันท่านยังบอกว่าคดีคุณตังโมก็ต้องสืบจากศพ

ตอนที่มีข่าวว่าทางคุณแม่คุณตังโมนะทนายคุณแม่ทนายแม่คุณกิจสนะ

จะไปพบคุณหญิงหมอแล้วก็นัดเจอกันที่สภา

เพื่อจะขอให้ช่วยเรื่องการผ่าชนะสูตรศพอีกครั้งหนึ่งเนี่ย

แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ท่านบอกแล้วว่าท่านท่านลงมือผ่าเองไม่ได้แล้วนะ

คือส่วนหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่าก็ท่านก็เกษียณมาหลายปีแล้ว

เรื่องของการผ่ามันต้องมีความชำนงชำนาญท่านอาจจะเลื้อมานาน
แต่ท่านบอกว่าในเชิงของการผ่าพิสูจน์ศพผ่าชนะสูตรศพเนี่ย
ผู้ที่จะทำการผ่าเขาต้องมีอำนาจหน้าที่มีการอนุญาตอยู่ในหน้าที่แบบไหนอะไรยังไงด้วย
ซึ่งตอนนี้ท่านเป็นสมาชิกวุฒิสภาแต่ก็ให้มายื่นหนังสือยื่นเรื่องได้
จะได้เดินไปสู่กระบวนการในการตรวจสอบหรือว่าเดินหน้าช่วยเหลือทางคดีต่อไปอะไรยังไงก็ว่ากันไป

แต่อีกเรื่องหนึ่งนะนอกจากอายัดศพอายัดได้หรือไม่ได้
จะผ่าชนะสูตรศพผ่าแบบไหนอะไรยังไงถ้าจะทำต่อ